กันนะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยเธอแจกเฟสชิลให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับโควิดสิบเก้านะคะ
ล่าสุดยังผุดกิจกรรมซิงฟอร์มโฮมค่ะร้องเพลงจากที่บ้าน
แล้วก็เปิดรับบริจาคเงินจากแฟนเพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต่างทั่วประเทศ
รวมทั้งหมดสิบสองโรงพยาบาลนะคะล่าสุดยอดเงินบริจาคทะลุสามแสนบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับแฟนคลับทุกคน
รวมถึงขอส่งกำลังใจให้พี่น้องคนไทยผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้ค่ะ
หลายคนก็อยู่บ้านกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะคะ แต่ยังไงก็อยากจะบอกว่า การปฏิบัติตัวที่ดีของเรามันได้ผลจริงๆเลยนะคะ
อย่างที่ทราบกันว่าปริมาณผู้ติดเชื้อก็น้อยลงน้อยลงไปเป็นหลักสิบแล้วนะ
ก็อดทนอีกนิดนึงดาว่าหลาย ๆ คนคงน่าจะได้ออกมาเที่ยวมาได้กินออกมาได้เจอเพื่อนเร็ว ๆ นี้ แน่นอนเลยนะคะ
ครั้งนี้ครั้งที่เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ ก็อยากให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆคิดถึงมากนะคะ
แล้วเชื่อว่าพวกเราจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกัน
ให้ได้อย่างแน่นอนจะเห็นได้ว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันมีสิ่งดีซ่อนอยู่แค่เราหามันให้เจอ